จอประเด็นค่ำคืนนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่กระบี่
ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนสองคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
และหลังเกิดเหตุรถกระบะคันดังกล่าวก็ยังขับรถหลบหนีไป
ตอนนี้ภาพวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ทั้งหมดนะคะ
เราไปติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นที่เกิดขึ้นกันค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนักท่องเที่ยวชาวจีนชายหญิงสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่มาจอดบริเวณสามแยก
เพื่อรอจังหวะข้ามไปอีกฝั่งถนน

เมื่อนักท่องเที่ยวทั้งสองคนตั้งสติได้จึงรีบเดินเข้าข้างทาง

ส่วนรถกระบะคันก่อเหตุรีบขับหลบหนีไปทันที
ไม่นานก็มีพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือ
และนำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกวัดคลองสน
ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
หลังเกิดเหตุเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่นักท่องเที่ยวเช่าไป

และขอความร่วมมือผู้ที่เห็นรถกระบะคันนี้

เพื่อนำตัวคนขับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่จังหวัดยะลาเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อของทหารชุดป้องกันชายแดนที่สี่
พลิกตะแคงอยู่บริเวณสามแยกบ้านกวางหลง
ตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตง
ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นสามแยกและเป็นทางโค้งลงเขา
รถบรรทุกหกล้อป้ายทะเบียนตรากงจักร
พลิกตะแคงอยู่ข้างทางในสภาพพังยับเยิน
กระสอบทรายสีเขียวตกกระจัดกระจายอยู่จำนวนมาก
และมีทหารได้รับบาดเจ็บ สิบสี่ นาย
กู้ภัยและชาวบ้านจึงช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุทหารกองร้อยป้องกันชายแดนที่สี่
กำลังบรรทุกกระสอบทรายเพื่อนำไปทำบังเกอร์ที่กองร้อย

มีรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านจอดอยู่ตรงสามแยก
คนขับจึงเหยียบเบรกและหักหลบกระทันหัน

เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ตำบลท่าช้างอำเภอพรมพิราม
และมีเศษไข่เป็ดแตกระจาย

พระประเสริฐฉุยฉายอายุหกสิบสองปี
เจ้าอาวาสวัดกะพีอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างล้มอยู่ข้างทาง

กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล

เพื่อไปทำธุระที่ตัวเมืองพิศนุโลก
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

กำลังจะไปขายไข่เป็ดที่ตลาดนัด